มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเอาไว้ได้
มีชายคนหนึ่งครับเขาเมาสุราแล้วก็ใช้เหล็กเนี่ยแทงเข้าที่เจ้าของร้านชำนะครับในพื้นที่จังหวัดตรังบาดเจ็บสาหัส
เนื่องจากว่าคนเมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่พอใจครับที่ถูกล้อว่าเมามากจนภรรยานั้นหนีไป
ขณะที่ชายคนหนึ่งเมาสุราแล้วก็ใช้เหล็กขูดชาร์ปนะครับแทงเจ้าของร้านขายของชำบริเวณศีรษะหน้าอกแล้วก็ท้องบาดเจ็บสาหัส
หลังจากเจ้าของร้านเนี่ยล้อเลียนว่านี่คือคำพูดนะครับบอกว่าเมาทั้งวันจนเมียทิ้ง
ทำให้มีผู้แสดงความเห็นมากมายถึงพฤติกรรมของคนเมาสุราจนเกิดเหตุร้ายแรงขึ้นครับ
ด้านตำรวจคลองเต็งจังหวัดตรังเปิดเผยว่าคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาที่ร้านขายของชำ
ถนนเพชรเกษมนะครับตำบลนาถ้ำเหนืออำเภอเมืองตรัง ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่านายเดชวัฒน์สุขสมอายุ ยี่สิบแปด ปี
ใช้เหล็กขูดชาร์ปแทงนายกนกพรหมขวัญทองอายุ สามสิบ ปี เจ้าของร้านขายของชำเนี่ยบาดเจ็บสาหัส
ส่วนสาเหตุนั้นนะครับเกิดจากนายเดชวัฒน์นั้นเมาสุราทั้งวันไม่ทำมาหากิน เมื่อไปซื้อสุราร้านชำดื่ม
เจ้าของร้านจึงหยอกล้อว่าก็เมาทั้งวันจนสุดท้ายเมียทิ้งนะครับสร้างความไม่พอใจให้กับนายเดชวัฒน์จนก่อเหตุขึ้น
ทั้งๆที่ทั้งคู่นี้ก็สนิทสนมกันมากครับตำรวจจึงตั้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
ล่าสุดนี้ครับเจ้าของร้านขายของชำอาการพ้นขีดอันตรายแล้วแต่ยังคงพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลตรังท่ามกลางการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดครับ